ก็นึกขึ้นได้อ้าวนี่มันช่วงตลอดกินกันนี่นะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่ง
บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมากบ้านไทย

นี่เลยครับร้านเจ๊แหม่มขนมจีนแกงป่า

ผมจะบอกว่าเขาเขียนถูกแล้วผมย้ำ
นี่คือแกงป่าจริงแล้วรสชาติอร่อย
แล้วเขาขายดีแค่ไหนก็บอกว่าวันวันหนึ่ง
ขนมจีนเขาหมดเป็นร้อยกิโลกรัม

นี่แค่ยังไม่ได้นับตัวน้ำแกงป่านะโอ้โหอีกเป็นหม้อเบลอเอ้า
ร้านนี้ทำไมเขาขายดิบขายดีแล้วเขาอยู่ตรงไหน
ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน ตลอด กิน
คุณผู้ชมโอ้ยชุ่มชำชุ่มชำ
อีกไม่กี่วันแล้วก็จะสงกรานใช่ไหมล่ะครับ
ในโอกาสนี้นะครับผมก็เลยอยากจะขออวยพรคุณผู้ชมนะครับ
ให้เจอแต่สิ่งดีนะผมก็เลยมานี่อวยพรคุณผู้ชมล่วงหน้ากันเลย
ก็อยากจะให้น้ำชำระล้างสิ่งไม่ดี
สิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยคุณคล่องมองใจล้างมันออกไป
เจอแต่สิ่งที่ดีรับปีใหม่ไทยปีนี้นะจ๊ะ
อย่าลืมนะติดตามตลอดกินของเราไปยาวด้วยกับสงกรานปีนี้
คุณผู้ชมตลอดกินวันนี้แน่นอนครับผมเนี่ยนะ
จะพาคุณผู้ชมไปเจอกับร้านขนมจีนร้านหนึ่งที่เขาว่ากันว่าดัง
มากในจังหวัดนครปฐมคนต่อคิวยาวเป็นร้อยเพื่อจะมารอกินร้านร้านนี้
ถ้าไม่เชื่อวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะฮะ
ก็คือ All New Isuzu D-Max Highlander

โอ้ย

โทษทีขอโทษทีตกใจเลยนะทีมงาน
แต่อย่างนี้อยู่กับพี่สบายใจหายห่วงไม่ต้องกลัว
มั่นใจในตัวพี่เข้าไว้ก็พอ

ก็เพราะว่าอยากให้มั่นใจกับรถคู่ใจของผม
All New Isuzu D-Max Highlander คันนี้
ระบบเตือนจุดอับสายตาเมื่อเปลี่ยนเลน
โดยส่งสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้างแบบนี้เลย
ก็จะทำให้เราเนี่ยขับขี่ปลอดภัยได้อย่างแน่นอน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะ
กับร้านขนมจีนแกงปลาเจ๊แมม
ผมไม่ได้พูดผิดนะบางคนคิดว่า ขนมจีนมันต้องกินคู่กับน้ำยา
แต่ที่นี่ไม่ใช่น้ำยาแต่ว่าเป็นแกงป่าที่ทานกับขนมจีน
เจ้าของคือเจ๊แหม่มนี่แหละดูดิคนต่อคิวเพียบเลยอะ

กับเจ้าของร้านไหมเนี่ยเจ๊แกคิวทองจริง
แต่ไม่เป็นไรผมมาถึงที่ทั้งที
ยังไงวันนี้ต้องขอคิวเจ๊แกให้ได้ตามผมมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็ได้ตัวเจ๊แหม่ม มานั่งกับเราเป็นที่เรียบร้อย
อยากจะรู้ว่าร้านของเจ๊มีที่มาที่ไปยังไงทำไมทำไมถึงได้โด่งดังขนาดนี้

มาทำงานโรงงานนะ มาทำงานโรงงานก็อยู่ประมาณสิบกว่าปีอะ

ก็ตอนนั้นว่ามีลูกบ้างอะไรบ้างค่าใช้จ่ายมันก็ไม่พอเนอะ
ก็ทำของไปขายตอนแรกก็ทอดปลา ทอดปลามั่งต้มผักทำอะไรไปขายอย่างเงี้ย
พอตอนหลังตัวเองก็ชอบกินแกงป่าก็เลยปรึกษากับแฟนก็ให้แฟนทำให้กิน
คิดสูตรขึ้นมาเองเลยเขาคุยกันว่าใส่นั้นดีนะใส่นี่หวานติดลิ้นนะ
ใส่อันนั้นคือเราก็ไปลองลองทำดูตอนแรกก็ไม่อร่อยถึงขนาดนี้นะ
วันหนึ่งไอ้ช่วงพีคที่ขายดีเลยนะขนมจีนหมดกี่กิโล

กว่าโล ขาไก่หกสิบเจ็ดสิบโล ลูกชิ้นอีกสี่สิบโล ลูกชิ้นอีก

หมดทุกอย่างในทุกวันภายในสามชั่วโมง

แล้วเห็นบอกว่ามันมีจุดที่ทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากเลย
คนมาทานแบบต่อคิวเนี่ยยาวเป็นร้อยเลยนะ

เห็นบอกว่ามาไกลจากต่างจังหวัดก็มี

เชียงใหม่ ขอนแก่น โอ้ โห ขอนแก่น มีทั่วประเทศอะตอน นี้
อยากจะทราบจังเลยคนที่เขาถึงขั้นเหมาเครื่องบิน

กันมานัดกันมากินที่นี่เลย
มาหลายคนเป็นสิบกว่าคนแหละ
มาเพื่อจะกินขนมจีนอย่างเดียวนะแล้วก็กลับ
เพราะว่าเคยอยู่ที่นี่แล้วกินที่นี่
แล้วกลับไปอยู่บ้านอย่างนี้ก็คิดถึงของคิดถึงของเรา ครับ
นึกอยากกินก็พากันชวนกันมาอย่าง เงี้ย โอ้ โห
อยากจะกินขนมจีนของเราอย่างเดียวเท่านั้นเอง

โหเยอะมากเจ๊แมม
อาจจะถูกมองว่าเอ้ยทำไมมีแค่
แกงเดียวน้ำยาเดียวแบบเดียวเลย

เพราะว่ามาแบบยาวเลยนะ แล้วก็ตรงกลางมันก็คือพุง

ท้องตรงช่วงท้องของปลาแยกส่วนมาให้
แล้วก็มีตรงนี้หัวปลาหัวเบลอเทอร์เลย
ขาไก่ ลูกชิ้น แล้วนี่คือ รส
หลดบัวก็คือไหลบัวนั่นแหละ ใช่ใช่
เฮ้ยผมชอบไหลบัวเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าทานกันเลยดีกว่านะครับ

โอ้ เอาแบบนี้

ว้าวโอ้โห อืม

ชอบกินเพราะมันไม่มีกล้างไม่มีอะไร

หัวปลาด้วย หัวปลาด้วยเหรอ หัวปลาด้วย.
เดี๋ยวเอาหัวปลามา

มันหงายหงาย อ่าหงาย ตามเนื้อตามอะไรเนี่ยเหรอ อ๋อแล้วก็กินตรงนี้มันใช่ไหม
โอ้โห มันเผ็ดอะถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดจริง
มันมีความเผ็ดร้อนที่อร่อยน้ำซุปแล้วก็ตัวน้ำแกงเนี่ย
รสชาติมันลงตัวนะแล้วปลาที่นี่ไม่มีคำว่าคาวเลย

เวลาล้างปลานี่คือต้องใช้เกลือเกลือล้าง
พอล้างพอแต่เวลาพอจะแกงเนี้ยครับพอ
เดือดปุ๊บพอน้ำแกงเดือดเนี่ยเราต้องใส่

ใช่ต้องให้เดือดแบบเดือดมากเลย
ใส่ปลาปุ๊บปิดฝาปั๊บห้ามเปิดเลย

ใส่ปลาลงไปปิดเลยห้ามเปิดไม่คนด้วย

แล้วก็ควันพุ่งออกมาอย่างนี้ ถึงจะเปิดมาแล้วก็ปรุงเลย
คุณผู้ชมร้านนี้บอกเลยว่าเผ็ดร้อนและฮอตมาก
ฮอตไม่ฮอตดูข้างหลังดิ

หมดทุกหม้อ น้ำก็ไม่มีสักหยดอะไม่เหลือสักหยดจริงๆนะ

อุ้ย รสบัว
เมื่อกี้ทานเพิ่มเติมไปก็มีขาไก่ร่อนมาก

คือมันไม่เหนียวอะลูกชิ้นดีมากเลยคุณผู้ชม
เหนียวหนึบอะเหนียวหนึบอย่างที่เจ๊แหม่มบอกจริง
แล้วสดใหม่ทุกวันหลดบัวหรือว่าไหลบัว
ดีอร่อยกรอบมาก
คือลูกค้าเลือกได้ด้วย
ขอนิ่มกว่านี้ได้ไหม เละๆหน่อยก็ดี
ทานกับตัว น้ำแกงโอ้โหน้ำแกงป่านี่สุดยอดอร่อยจริง
เจ๊แมมผมสั่งมาเยอะขนาดนี้ เยอะแยะมากมาย
อยากรู้จังเลยมันก็ต้องมีแบบที่สั่งแบบเป็นจานลาดได้เลยถูกไหม

เราคิดราคายังไงบ้างในการสั่งแต่ละอย่าง
ถ้าใส่ถ้วยอย่างนี้ก็ถ้วยละห้าสิบ อ๋อถ้ามา
เส้นทางมาร้านนะครับวิ่งมาทางถนนเพชรเกษมขับมุ่งหน้าไปยังจังหวัดราชบุรี
จุดสังเกตพอขับผ่านโรงพยาบาลสนามจันทร์ที่อยู่ขวามือ
เขาขับมาเรื่อยตามทางมุ่งหน้าวัดบางแขม
สังเกตก่อนถึงวัดบางแขมสองร้อยเมตรให้เลี้ยวขวา
ขับตรงตามทางเลยครับข้ามสะพานข้ามคลองมา
พอลงสะพานให้เลี้ยวซ้ายตามทางมาประมาณสักร้อยเมตร
จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือสังเกตไม่ยากครับ
อร่อยแบบนี้นะครับช่วงตลอดกินของเรา
เจ๊จ๋ามอบให้จ้าขอบคุณเจ๊แหม่มมากนะครับ
สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยสุขสำราญที่ไหน

อร่อยจริงเด็ดมาก

จริงมีโอกาสก็แวะเวียนไปลองชิมกันได้เนาะ
รสชาตินี่น่าจะจัดจ้านถึงใจ
บอกเลยว่าเผ็ดแต่อร่อย
ค่ะไปลองกันได้นะจ๊ะมีไอเดียดีมาแนะนำกันแบบนี้คุณผู้ชม